คราวนี้ที่บอกว่าจะเชียร์ใครดีหรือไม่เชียร์ใครดี
ไปดูเพื่อนบ้านทะเลาะกันหน่อย
ซึ่งจริงไม่อยากให้เชียร์ใครเพราะไม่อยากให้เกิดขึ้น
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนก็ตาม
เป็นเพื่อนบ้านกันจับมือกันไว้เถอะรักกันไว้เถอะ
เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเราสามารถช่วยเหลือกันได้
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาที่ชนบุรีนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวระหว่างคุณพ่อสายโหด
กับมนุษย์ป้าข้างบ้าน

ว่าคลิปมันเป็นยังไงเขาเถียงอะไรกันนักหนาเนี่ย

เขา มันเป็นทางสาธารณะที่เราสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ และนี่คือท่อมันก็ไหลมาลงตรงนี้
ถังขยะคือทิ้งทิ้งสิ่งปฏิกูลทุกบ้านมีหมดนะ

หยุดก่อน อ้าว ออกไปจากบ้านดีไป

เรื่องอะไรอีก สรุปเรื่องอะไรบ้างล่ะ
เอาอย่างนี้มันเริ่มต้นมาแบบนี้นะครับ
เพราะว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นการไลฟ์สดของผู้ชายคนหนึ่ง

พร้อมระบุข้อความว่าใครผิด
คือให้คนดูช่วยตัดสิน

คือไม่อยากให้มันทะเลาะกันไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ

ระหว่างคุณพ่อสายโหดกับมนุษย์ป้าข้างบ้าน
โดยคลิปนี้มีความยาวเกือบครึ่งชั่วโมงนะคุณ

หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พัทยาชนบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณป้าคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเขาไม่พอใจ
เนื่องจากผู้ชายคนเสื้อดำในคลิปนี้
อยู่บ้านข้างกันทำความสะอาดบ้านล้างหน้าบ้าน
จนทำให้น้ำไหลออกมานอกบ้าน
แล้วก็มันไหลเทไปทางบ้านของคุณป้าเขา

แต่คุณป้าเขาบอกเอามันเลอะเทอะตรงนี้นะ
ผู้ชายเสื้อดำบอกเดี๋ยวมันก็ไปลงท่อตรงนั้นน่ะ
ก็เลยทะเลาะกันซะ
แล้วก็เป็นการด่าทอกันระหว่างสองบ้าน
ทะเลาะเบาะแว้งไม่มีทีท่าว่าจะสงบศึก
เพราะต่างฝ่ายยืนยันว่าตัวเองถูกผู้ชายเสือดำ
ก็บอกว่าน้ำมันไหลออกมาถนนสาธารณะเดี๋ยวมันก็ลงท่อ
คุณป้าบอกอ้าวก็มันมาเลอะเทอะหน้าบ้านฉันแล้วยังไง
แล้วมันไม่ลงฉันก็ต้องมานั่งกวาดอะไรเนี่ย
การไลฟ์สดก็มีเพื่อนบ้านเข้ามามุงดูนะฮะ
ขณะที่ในโลกโซเชียลเขาก็โอ้โห
แสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยนะครับ
แล้วก็พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปหลายคนก็แสดงความคิดเห็นว่า
ใจเย็นทั้งคู่นะฮะต่างคนต่างมีอารมณ์
และไม่มีใครยอมกันทั้งสิ้นเลย
ซึ่งมันเป็นปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน
จริงแล้วอยู่ใกล้กันคุณ
กำแพงติดกันถูกไหม ที่บ้านมีหมด

พื้นดินก็ลิงก์หากัน เออแน่นอนอยู่แล้วนะ

บางทีมีเหตุอะไรเนาะบางทีก็ต้องอาศัยไหว้วานเพื่อนบ้านนี่แหละ ใช่
นี่แหละฮะนำมาฝากคุณผู้ชมกันดูนะฮะ
ใจเย็นนะครับทุกบ้านทุกท่าน